วันนี้เป็นวันอังคารก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ก่อนการประชุมวันนี้ครับท่านนายกเองพร้อมคณะรัฐมนตรี
ก็เดินทางไปที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
เพื่อถวายศักระสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
พร้อมน้อมรับพระดำรัฐด้วยครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีสติเพื่อให้บ้านเมืองนั้นเกิดความสงบสุข
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
นอกจากจะเดินทางไปถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชแล้วนะครับ
เช้าวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้พบกับน้องน้ำตาล
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เชื้อเชิญให้น้องน้ำตาลนั้นเป็นทูตจริยธรรม
ในการเป็นตัวแทนคนไทยเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่พระอุโบสถ
วัดพระราชบพิตรสถิตมหาสีมาบรามนะครับ
เพื่อเข้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ในโอกาสนี้สมเด็จพระสังฆราชมีพระดำรัสกับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีน้อมรับพระดำรัสว่า
จะมีสติในการทำงานไม่ประมาทเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุข
และถวายพระพรให้สมเด็จพระสังฆราชมีพระพลานามัยแข็งแรงครับ

นายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณประชาชน
ที่โหวตให้เป็นบุคคลที่ประชาชนอยากมอบดอกไม้ให้มากที่สุดในวันวาเลนไทน์ครับ
ก็เช่นกันนะผมก็ให้กำลังใจกับทุกคน
แต่คนไทยก็ก็มามีความสุขกันในวันนี้ด้วยนะ
ก็สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนมีความสุข
ก็ผมไม่มีมีความรักให้ทุกคนเจ็ดสิบล้านทุกวันอยู่แล้ว

ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับวันนี้เจอพระสังฆราชท่านได้ท่านได้ให้ เดี๋ยว

ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนประเทศไทย
ซึ่งน้องน้ำตาลก็บอกว่าทั้งตื่นเต้นและดีใจนะครับ

แต่ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงนั้นเป็นคนตลกนะครับ
และไม่ดุเหมือนที่เห็นกับในโทรทัศน์ครับ
ก็ท่านก็บอกว่าให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็ อย่าทิ้งเรื่องการเรียน
แล้วก็ โวยพรวันวาเลนไทยค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขอะไรอย่างนี้ค่ะ

ท่านตัวจริงท่านน่ารักมาก
ชอบเล่นแบบตลกตลอดเวลาเลย
ก็อยากจะให้เป็นทูตเรื่องของ จริยธรรมธรรมะจริยธรรมเนี่ยค่ะ
ก็อยากให้แบบทุกคนหันมา มีจริยธรรมมากขึ้น
ไม่ใช่ว่าอยู่แต่แบบไปทำบุญเสร็จแล้วก็เสร็จอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
กระทรวงคมนาคมจะขอความเห็นชอบ
เรื่องการดำเนินการว่าจ้างบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
ให้ติดตั้งระบบรถไฟฟ้าและบริหารจัดการเดินรถไฟฟ้า
ช่วงหนึ่งสถานีหนึ่งกิโลเมตรช่วงเตาปูนบางซื่อ

เพื่อผลักดันให้เกิดโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
พร้อมเปิดให้บริการให้ได้ภายในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ
ส่วนกระทรวงกลาโหมขอสนับสนุนงบประมาณ
เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหายุทโธปกรณ์
เพื่อใช้ในภารกิจบรรเทาสาธารณภัย

ขออนุมัติงบประมาณเพื่อชำระค่าจัดซื้ออากาศยาน

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีมติอนุมัติจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์
ยี่ห้อเบล สี่สองเก้า ที่มีกำหนดส่งมอบในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ยังคงต้องติดตามวาระการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี

ซึ่งก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
วาระการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีทั้งหมด